ไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ปราจีนบุรี
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าไม่มีน้ำประปาใช้ ไม่มีไฟฟ้าใช้เป็นชั่วอายุคน
เป็นหลายสิบปีหนูน้อยคนนี้ต้องจุดตะเกียงแบบนี้
เพื่อที่จะทำการบ้านเพื่อที่จะเรียนหนังสือ
คุณผู้ชมคะ บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่สี่
ตำบลบ่อทองอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
หลายคนคงคิดว่าเอ๊ะหรือว่าแค่บ้านหนูน้อยคนนี้หรือเปล่า
ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้แต่ไม่ใช่นะคะ
ทั้งหมู่บ้านค่ะไม่มีไฟฟ้าใช้แม้แต่หลังเดียว
หมู่บ้านแห่งนี้นะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพรวมของหมู่บ้าน
ถนนทางเข้าออกของหมู่บ้านสภาพเป็นแบบนี้
กลางคืนคือมืดสนิทนี่คือไฟจากรถจักรยานยนต์นะคะ
ชาวบ้านร้องขอความช่วยเหลือมาค่ะอยากให้ทีมข่าวของเราช่วยเป็นกระบอกเสียงให้หน่อย
ขอไฟฟ้าเข้าหมู่บ้านหน่อยหลายสิบปีจริงไม่มีไฟฟ้าใช้
ชาวบ้านเคยร้องเรียนไปที่ที่ว่าการอำเภอกบินบุรีแต่เรื่องมันก็เงียบหายไป
บางครั้งได้คำตอบว่ากำลังดำเนินการอยู่
บางครั้งได้คำตอบว่ามันติดขัดเรื่องการปักเสาขยายเขตไฟฟ้า
แม้แต่โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่อกันนะคะยังต้องแปลงไฟจากแบตเตอรี่
แล้วเด็กที่เขาเรียนหนังสือต้องใช้ตะเกียงอย่างนี้
โอ้โห คุณลุงสังวัลอายุเจ็ดสิบเก้าอยู่ในพื้นที่ตรงนี้
คุณลุงบอกว่าอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปลดจากทหารกองประจำการ
ก็ไม่เคยมีไฟฟ้าใช้เลยค่ะ แต่ละคืนคือใช้ตะเกียง
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูหน่อย
คุณลุงสังวานบอกว่า ก่อนตายขอขอเห็นแบบหมู่บ้านตรงนี้มีไฟฟ้าใช้ได้ไหม
ก่อนตายเนี่ยรอดูเลยรอไฟฟ้า
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหน่อย
นายประทีปฟูผลผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกบินบุรีบอกว่า
ปัญหาไม่ได้เกิดจากไฟฟ้าเพราะทางไฟฟ้าพร้อมดำเนินการ
แต่ติดขัดเรื่องการขยายเขต
เนื่องจากว่าต้องมีการปักเสาเพื่อพาดสายในพื้นที่
แต่การปักเสาขยายพื้นที่ต้องผ่านสามหมู่บ้าน
บางหมู่บ้านยอมให้ปัก
บางหมู่บ้านไม่ยอมให้ปักเสา
เรื่องนี้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
ปัญหาเดิมเลยคือเรื่องของการปักเสาขยายเขตค่ะ
ทางไฟฟ้าบอกว่ายืนยันว่าไฟฟ้าพร้อมนะ
มีงบประมาณให้แล้วครัวเรือนละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
สำหรับการดำเนินการทุกวันนี้ก็ยังประชุมกันอยู่
ยังช่วยกันอยู่เพื่อที่จะหาทางออกให้
ในอำเภอก็พยายามแก้ไขปัญหานี้ให้กับชาวบ้าน
แต่ก็ยังยืนยันไม่ได้ว่าจะสามารถดำเนินการ
เรื่องของการปักเสาขยายพื้นที่ได้เมื่อไหร่ ที่ติดปัญหาอยู่เดิมเนี่ยก็คือ ไม่สามารถที่จะปักเสาเข้าไปในพื้นที่ซึ่งมันมันเป็นบางพื้นที่มันเป็นเขตที่ ที่เขายังไม่อนุญาต นะเป็นที่เฉพาะนะ โดยหลัก
ณฑ์ของไฟฟ้าแล้วเนี่ยจะปักเสาได้บนทางสาธารณะ เป็นหลักนะครับถ้ามีทางสาธารณะเข้าไปอนุญาตให้เราปักเสาในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภาคเองนะครับ
ก็ต้องขออภัยนะครับที่ไม่สามารถไปอำนวยความสะดวก
ให้กับ ชุมชน ดังกล่าวได้นะครับ
ก็ด้วยเหตุที่กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับ
แต่อย่างไรเสียถ้ามีช่องทางใดที่ทางไฟฟ้า
จะสามารถดำเนินการได้นะทางไฟฟ้าเรายินดีอย่างยิ่งนะครับ ก็
ยังไงก็ตามเดี๋ยวทีมข่าวของเราก็ตั้งใจว่าจะตามเรื่องให้นะคะพี่อุ๋ยค่ะ
มันไม่ควรจะมีที่ไหนที่ยังไม่มีไฟฟ้ายังไม่มีน้ำปลาปลาใช้อะ
คือถ้าฟังจากทางไฟฟ้าก็คือมันต้องลากเสาไปอะ
ปักเสาไปแล้วมันมีบางส่วนที่เป็นหมู่บ้านอื่นที่เขา ไม่อนุญาตให้ปักเสา ไม่ยอมให้

ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องให้ทางหน่วยงานราชการเขาจัดการให้นั่นแหละ
ต้องจัดการก็ต้องช่วยก็เนี่ยปล่อยมากี่ปีแล้วสิบกี่สิบปีแล้วอะค่ะ
สมมุติถ้าเป็นที่ของเอกชนคุณก็ต้องเวียนคืน

หรือไปขอซื้อที่เขาหรือจะเช่าที่เขาเพื่อเพื่อปักเสา
ไม่งั้นจะปล่อยให้เขาไม่มีไฟไม่มีน้ำอยู่โอ้โหมัน
คือจะทำยังไงก็ได้ทุกวิถีทางต้องให้เขามีน้ำมีไฟใช้ให้ได้